มาดูคดีหวยสามสิบล้านค่ะเป็นข่าวใหญ่ถึงขั้นพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีออกมาพูดถึงนะวันนี้ประชุมคอรมอ ครับ
ผู้สื่อข่าวถามถึงเรื่องของหวยเรื่องของลอตเตอรี่เนี่ย

ท่านนายกบอกว่าก็พยายามแก้ปัญหาให้อยู่นะเรื่องของการขายลอตเตอรี่เกินราคา
ยกเลิกเรื่องของหาเสือโคต้าก็มีให้คนได้โคต้าก็ดันเอาไปขายต่ออีก
แล้วเนี่ยตอนนี้ก็พูดถึงแต่เรื่องของหวยสามสิบล้าน
พูดถึงแต่เรื่องของทะเบียนรถของนายกรัฐมนตรี
ท่านก็ติงสื่อมาหน่อยแต่มันเป็นเรื่องใหญ่จริงที่คนอยากรู้นะคะ
มาดูความคืบหน้ากันหน่อยค่ะหลังจากที่มีการหารือร่วมกัน
ครั้งที่หนึ่งของตำรวจกองปราบนะคะ
หลังจากนั้นก็มีการลงพื้นที่เพิ่มเติม

ตำรวจภูทรภาคเจ็ดทั้งสี่นายที่ทำคดีนี้
วันนี้ก็ได้มีการเชิญตัวมาสอบปากคำเพิ่มด้วย

จนถึงตอนนี้ยืนยันว่ายังไม่มีการออกหมายจับ
แต่คาดว่า หนึ่งถึงสอง วันนี้หลังจากลงพื้นที่เพิ่มเติม
อาจจะมีการออกหมายจับแล้วนะคะ
แล้วก็มีรายงานข่าวถึงเรื่องของเจ๊ดำอาจารย์แดง

ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ได้มีการนำไปสอบปากคำจริง
ก็คือไปถามว่าซื้อมาจากไหนเลขนี้มาจากไหน

ก็มีการเชิญตัวไปสอบปากคำจริงแต่เดี๋ยวเราจะมาเฉลยว่าจริงแล้ว

ส่วนคลิปเสียงก็เป็นหนึ่งในหลักฐานสำคัญค่ะ
อย่างที่เราบอกว่าคือเขามีเป็นสี่พันกว่าคลิป
สำคัญจริงหกเจ็ดคลิปเท่านั้นนะคะ
ก็ต้องส่งให้กองพิสูจน์หลักฐานกลางตรวจสอบ
ล่าสุดพลตำรวจรีธวัชชัยเมฆประเสริฐศุกร์
ผู้บังคับการกองพิสูจน์หลักฐานกลางบอกว่า
ตอนนี้พนักงานสอบสวนยังไม่ส่งคลิปเสียงมาให้
แต่ยืนยันว่าถ้ามีการส่งไปก็พร้อมตรวจสอบทันที
เพราะเป็นคดีเร่งด่วนเป็นคดีสำคัญ
ก็คือจะต้องตรวจสอบว่าคลิปเสียงต่างเหล่านี้
ถูกตัดต่อไหมนะคะใช้เวลาไม่นานคาดว่าไม่ยาก
แม้จะมีหลายคลิปก็ตามคาดว่าน่าจะตรวจสอบได้แล้วค่ะ
แล้วก็จะสามารถยืนยันได้ว่าเป็นเสียงใคร
คือถามว่าตัดต่อหรือไม่ตัดต่อเนี่ยอันนี้ไม่ยากเลยตำรวจเขาบอกนะ
แต่ถ้าจะถามว่ามันเป็นเสียงใครแบบให้ฟันทงมาเลยเนี่ยยากกว่า

สำหรับเรื่องนี้นะคะ มีการแชร์กันในโลกโซเชียล
ว่าโอ้โหตอนนี้กองปราบสรุปแล้ว
ลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทเป็นของหมวดจรูน
ลือกันใหญ่เลยวันนี้ว่าเคาะแล้วฟันทงแล้ว

เรื่องนี้เนี่ยพลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์
บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางออกมาโต้กระแสข่าวนี้นะคะ
ท่านยืนยันว่ายังไม่สรุปค่ะว่าลอตเตอรี่เป็นของใคร
ต้องรอจนกว่าผลการสืบสวนสอบสวนจะเสร็จสมบูรณ์
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการเก็บรายละเอียด
เพื่อให้ได้สำนวนที่รัดกลุ่มรอบด้าน
จากนั้นจะยื่นต่อสารเพื่อพิจารณาเห็นชอบในการออกหมายจับ
สิ้นเดือนนี้รู้แน่ไม่ต้องใจร้อนนะคะ

เร่งรัดการทำงานของเจ้าหน้าที่
เพราะว่าการทำงานต้องโปร่งใสไร้ข้อกังขา
กระแสข่าวต่างมันอาจจะทำให้คนไข้เขว

พรุ่งนี้ไม่ได้มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะคะ